เดี๋ยวเราพาไปดูเบบีทายาทตัวน้อยที่เกิดจากเหล่าดาราในวงการบันเทิงบ้านเรากันบ้างดีกว่า
ในช่วงปีที่ผ่านมาเราคัดมาให้ ห้า อันดับหนูน้อยที่ฮอตที่สุดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ลืมตาขึ้นมาดูโลกพร้อมแจกความสดใสให้วงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันหลายคนเลยทีเดียว
สำหรับซุปตาตัวจิ๋วทายาทคนบันเทิง ที่ตอนนี้กุมหัวใจพี่ป้าน้าอา
ชมรมคนรักเด็กไปทั่วบ้านทั่วเมืองเรียบร้อยแล้วจ้า
เริ่มที่น้องริชา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อภูริและแม่แอนอลิชา
แม้ถ้าโตกว่านี้ไม่ไหวพ่อภูริต้องสวมบทเข้มคอยสแกนหนุ่มๆให้แน่นอนค่ะ
ส่วนลูกสาวคุณพ่อเหินหนักมาก จะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่น้องปริม
ทายาทคนแรกของสาวเบ้นพรชิตากับหนุ่มมิคบรมวุฒิ
ที่เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยอารมณ์ดีถอดแบบมาจากพ่อมิกเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว
และด้วยความจำม่ำผิวขาวหน้าหมวยของน้องปริมก็ทำให้หนูน้อยคนนี้เข้าไปอยู่ในใจของแฟนคลับแบบเต็มๆ
มาแรงแซงโค้งทุกเบบีต้องหลีกทางให้เจ๊เป่าบางพลี

ดีกรีความฮอตของน้องเป่าเป่าถูกการันตีโดยยอดไลค์ทั้งรูปและคลิปหลักแสนแทบทุกวัน
แถมยังฉายแววแฟชั่นนิสตาตั้งแต่เล็ก ไม่ว่าคุณแม่กุ๊บกิ๊บจะหยิบจับปรับลุคหนูเปาแบบไหน
ก็โดนใจ เอฟ ซี ทั้งนั้นทำเอาคนทั้งประเทศเอ็นดูและก็ขำ เอ้ย อมยิ้ม
กับความไร้เดียงสาตาแป๋วของน้องเป่าเป่าแบบสุดๆไปเลย
ฝ่ายลูกสาวฮอตหนักมาก ฟากลูกชายอย่างน้องดีแลนทายาทคนแรกของคุณแม่ลีเดียกับคุณพ่อแมทธิว
ก็ไม่ยอมแพ้ของงัดใบหน้าหล่อๆพร้อมรอยยิ้มหวานๆมามัดใจสาวน้อยสาวใหญ่ให้หลงไหลไปตามๆกัน
เรียกว่าความฮอตของดีแลนนั้นเข้าขั้น จนบรรดาคุณแม่ซุปตา พากันจองตัวเป็นคู่จิ้นกับ baby ของตัวเองเพียบ
แต่รุ่งแน่ๆแบบที่ไม่ต้องแคร์หมอดูสำนักไหนก็น้องออเกรสสมาชิกอที่สี่ของบ้านศิลาชัย
ฟันทงได้จากสามอแรกที่พ่อเปิ้ลและแม่จูนดันจนโด่งดังนั่งแทนขวัญใจใครหลายคน
งานนี้ความแสบความโซนความน่ารักคงจะไม่แพ้พี่ๆรอโตกว่านี้เตรียมติดทำเนียบทายาทซุปตาตัวจิ๋วได้เลยล่ะค่ะ
กดเลยกดกดกดกดแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีอีกต่อไป